สำหรับคุณผู้ชมที่ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลในงวดนี้นะคะ
ก็จะพิเศษกว่างวดอื่นหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ถูกโดยการซื้อสลากจากกองสลากพลัสนะคะ
เพราะว่าได้ข้อสรุปแล้วในการไปขึ้นรางวัลนะคะ
ใครถูกรางวัลกับกองสลากพลัสเนี่ยนะคะ
เงินรางวัลสรุปแล้วจะโอนเข้าบัญชีนะคะ
ไม่ต้องเดินทางมารับใบจริงแล้วเป็นขึ้นเงินเอง
เหมือนก่อนหน้านี้ที่มีข่าวออกมานะคะ
เพราะว่าเป็นการป้องกันมิจฉาชีพค่ะ
เพื่อคลายข้อสงสัยและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน
เกี่ยวกับการขึ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ถ้าหากว่ามีการถูกรางวัลนะคะ
โดยระบุว่าการรับเงินรางวัลของผู้ที่ถูกรางวัลจากกองสลากพลัส
งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ข้อมูลส่วนบุคคลของคนซื้อที่มีเลขตรงกับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศผลไม่มีปัญหา อยู่แล้วครับเพราะมันเป็นหลัก
จะได้รับเงินรางวัลแน่นอนเพราะว่าสลากทุกใบเป็นของท่าน
ระบบก็ยังทำงานปกติลูกค้าเข้าไปตรวจสอบสลากของตัวเอง
ซื้อไว้ในระบบได้ในงวดนี้ถ้าหากคนถูกรางวัลเนี่ย
อันนั้นมิจฉาชีพแล้วค่ะนะคะส่วนข้อสรุปเรื่องการขึ้นเงินรางวัล
หลังจากคุยกับพนักงานสอบสวนแล้วอันนี้คือข้อมูลล่าสุดตอน สิบห้านาฬิกานะคะ
เข้ามาควบคุมการขึ้นเงินรางวัลให้กับลูกค้า
ขั้นตอนตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์ที่ห้ากุมภาพันธ์
กองสลากพลัสก็จะคัดลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลทั้งหมด
จาก แปด ล้านใบไปขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ใครถูกรางวัลก็จะได้รับเงินนะคะไม่ต้องเดินทางมาที่กองสลากพลัสค่ะ
วันนี้ถึงวันอาทิตย์ เราจะคัดลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลทั้งหมด

จากแปดล้านใบอาจจะเหลือสักประมาณแสนกว่าใบ
เสร็จแล้ววันจันทร์เราจะนำสลากไปขึ้น
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
และก็หลังจากได้เช็คแล้วเนี่ย วันอังคารไม่เกินวันอังคาร
ไม่เกินวันอังคารเย็นลูกค้าทุกท่านจะได้รับเงิน ไม่ต้องเดินทางมาที่กองสลากพลัสครับ
ส่วนเงินรางวัลครั้งนี้นะคะก็จะมีการหักภาษี ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามปกติค่ะ
ซึ่งทางกองสลาก พลัส ก็มีรายชื่อเลขบัญชีของลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องการถูกสวมสิทธิ์นะคะ
และสำหรับคดีนะคะสุดท้ายแล้วถ้าหากผลพิสูจน์ออกมา
ก็ต้องดูอีกครั้งว่าจะกลับมาทำอีกหรือไม่นะคะ
กองสลากพลัสบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็มองว่าเป็นความผิดของตนเอง
ถ้าหากว่าตรวจสอบสักนิดนึงแล้วไม่ไปยุ่งกับนายอก็คงไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ